ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักจะเดือดร้อนวุ่นวายใจเรื่องรัก
ใช้อารมณ์รุนแรงหึงหวงได้ใหม่ทิ้งเก่า
ผู้หญิงจะมีคนในเครื่องแบบมาผัวพัน
คนที่ครอบครัวแตกแยกจะได้เริ่มชีวิตใหม่ สุขภาพ
เครียดกับงานไอจามหวัดมีอาการเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร
ลำไส้ ระวังอุบัติเหตุทางบก การเดินทางบนถนนหลวง
การเงิน หุ้นส่วนจะอำนวยผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม
งานทุกอย่างได้ผลตอบแทนดีขึ้นได้ผลประโยชน์จากงานพิเศษ
ได้ลาบจากมรดกสินสมรส การงานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว
มีงานเร่งงานด่วนให้ทำแทบไม่ทันผลงานจะสำเร็จอย่างดี
มีคำชมได้ตำแหน่งหน้าที่ที่กว้างขวางขึ้น
อุปสรรคการงานลดลง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์